ต่ออีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นการประสบความสำเร็จในการใช้โซเชียลมีเดีย
ในการตามหาตัวผู้ที่กระทำผิดในพื้นที่เป็นความร่วมมือกันของคนในพื้นที่นะคะ
พื้นที่อำเภอสรรปาตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เป็นการโพสต์ตามหาคุณครูท่านหนึ่ง
เป็นครูสอนดนตรีพื้นเมืองดนตรีล้านนา
ที่ล่อลวงเด็กนักเรียนหญิงไปข่มขืนแล้วหลายคดีนะคะ
จนกระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
ตำรวจโรงพักสรรป่าตองนำตัวนายบุญส่งจินปัญญาอายุ หกสิบหก ปี
เป็นผู้ต้องหาในคดีคมขืนกระทำชำราวเด็ก
อายุไม่เกินสิบห้าปีมาสอบสวน
หลังจากที่นายบุญส่งก่อเหตุข่มขืนเด็กนักเรียนหญิงในโรงเรียนในอำเภอสรรป่าตอง
แล้วก็หลบหนีไปสมัครเป็นครูสอนดนตรีพื้นเมืองที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง
พันธุ์ตำรวจเอกอัครินกาสาผู้กำกับการโรงพักสรรปาตอง
บอกว่าพฤติกรรมของนายบุญส่งถือว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อเด็กและเยาวชน
เพราะว่าอาศัยความรู้ด้านดนตรีพื้นเมืองกับหน้าตสิน
ระเวนติดต่อตามโรงเรียนในเขตภาคเหนือ
จะเน้นไปที่โรงเรียนในเขตรอบนอกนะคะแล้วก็ไปสมัครเป็นครูสอนดนตรีพื้นเมือง
ภูมิปัญญาล้านนาสอนเรื่องของการเล่นกลองสะบัดชัยฟ้อนตบตะผาบนะคะ
เป็นการสอนเน้นให้นักเรียนหญิงด้วย
กระทั่งสบโอกาสก็จะก่อเหตุอนาจารย์หรือข่มขืนค่ะ
ฟังเสียงผู้กำกับการสพสรรปะตอง
มีการประสานไปที่ เขตพื้นที่ศึกษาต่างๆนะครับว่า
ผู้ต้องหามีพฤติกรรมในการที่เข้าไปเป็นครูรับจ้างสอน
แล้วก็ กระทำชำเลาเด็กที่ที่สอน

จนกระทั่งผู้ต้องหาเนี่ยไปสมัครสอนที่โรงเรียนที่ลำปาง
แล้วก็ทางครูที่ลำปางเขาเห็นเฟสเขาเห็นข้อมูล
เขาก็เลยแจ้งตำรวจ ว่ามีคนตรงนี้มาสมัคร
ก็เลยไปตรวจสอบหมายจับอะไรถูกต้องก็จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
หลายลายติดคุกอยู่ประมาณห้าปีกว่า

หลังจากนั้นก็มาสมัครสอนที่พื้นที่สรรปะตอง

นี่แหละค่ะประโยชน์ของโซเชียลมีเดีย
พอพบเห็นคนที่กระทำความผิดที่หลบหนีคดีอยู่
ก็นำเรื่องนี้ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย

จนไปพบตัวครูที่กระทำผิดแบบนี้นะคะ

ก่อคดีข่มขืนเด็กมาแล้วที่ลำพูนหนึ่งคดี

และถูกดำเนินคดีอาณาจารย์มาแล้วถึงเจ็ดคดี

ก็มาก่อคดีข่มขืนเด็กนักเรียน
ครั้งล่าสุดในพื้นที่สรรป่าตองค่ะ
ทั้งนี้นายบุญส่งรับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุจริงแต่อ้างบอกว่าเด็กหญิงสมยอม
ซึ่งข้อมูลที่ให้มานี่ตรงกันข้ามกับคำให้การ
ของเด็กนักเรียนหญิงผู้เสียหายหลายคนนะคะ
ที่บอกว่ามีการใช้กำลังบังคับ
และถ่ายคลิปเด็กไว้ด้วยคมขู่
บอกว่าถ้าไปบอกใครจะเผยแพร่คลิปนี้ค่ะ